แล้วก็ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมแหละครับ
ที่ชุมชนตลาดร้อยปีที่ปราจีนบุรียังอ่วมอยู่เลยนะ
เมื่อวานเราก็นำเสนอวันนี้เราก็ไปติดตามความคืบหน้าให้นะครับ
เพราะว่าน้ำยังคงท่วมแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องก็รีบขนของขึ้นที่สูง
และพอตอนเช้ามืดจะมาทำบุญตักบาทพระพิสุสงฆ์
ปรากฏว่าทั้งพระทั้งเนรท่านก็ต้องเดินลุยน้ำท่วมประมาณหัวเข่า
มารับบินทบาทจากญาติโยมคุณดูสินะฮะ
แล้วก็ญาติโยมเองก็ต้องออกมาจากบ้านมาลุยน้ำนี่
แล้วก็มาทำบุญแบบนี้เหมือนกันนะครับ
บางบ้านมีเรือก็พายเรือมาเพื่อจะทำบุญกับพระพิสุสงฆ์นะครับ
ส่วนบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมประมาณสูงสักยี่สิบเซนติเมตรถึงห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็ขณะนี้ระดับน้ำยังเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรด้วย
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบในพื้นที่ของชุมชนตลาดร้อยปีที่อำเภอกบินบุรีแห่งนี้
กว่า ห้าสิบ ครัวเรือนนะฮะและบางครัวเรือนเนี่ยต้องใช้เรือสัญจรเข้าบ้านแล้วนะครับ
ทางด้านของชาวบ้านคนหนึ่งที่ทีมข่าวของเราไปพูดคุยด้วยนะฮะก็คือคุณพี่ธวัฒน์วงศาเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าน้ำในแม่น้ำปลาจีนบุรีได้เอ่อเข้าท่วมชุมชนตลาดเก่า
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อย
ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคุณนะเป็นช่วงพีคเลยล่ะฮะระดับน้ำสูงขึ้นมากนะครับ
ชาวบ้านก็อยากได้เรือไว้สำหรับในการเดินทางเข้าออกชุมชน
เผื่อที่จะได้ไม่ต้องเดินลุยน้ำที่ท่วมนะครับ
จากปราจีนบุรีเราไปที่ชลบุรีนะฮะฝนตกหนักและแน่นอนชลบุรีคุณเป็นคลองอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ค่ะ เออเมืองชนเนี่ยเป็นคลองประจำเลยนะฮะ
นี่ครับทำให้ถนนสุขประยูนในพื้นที่ตำบลหนองตำลึงแล้วก็ ทางด้านของเขตอำเภอเมืองเนี่ยนะครับ
น้ำท่วมถนนสายดังกล่าวระดับน้ำความสูงสุดประมาณสัก สามสิบเซนติเมตรนะครับ
ส่งผลให้การจราจรติดขัดเนื่องจากช่วงเช้าประชาชนเดินทางไปทำงานฮะ
โดยเฉพาะไปนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชมบุรี
แล้วก็รถจักรยานยนต์เคลื่อนไม่ค่อยได้แล้วคุณนะ
ลุยไม่ค่อยได้แล้วครับรถยนต์ก็ยังพอได้แต่มันก็ติดขัดแบบนี้นะฮะ
ส่วนคนเดินเท้าก็ต้องถอดรองเท้าถอดถุงเท้าเดินลุยน้ำท่วมเป็นแบบนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าเพราะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วฮะทำให้น้ำระบายได้ช้า
ชาวบ้านก็บอกถนนเส้นนี้แม่ฝนตกทีไรน้ำท่วมขังเป็นประจำ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของการระบายน้ำในช่วงหน้าฝนหน่อยนะครับ
แล้วก็ยังมีพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบหก นะครับ
ระดับน้ำก็ท่วมสูงเหมือนกันทำให้รถขนาดเล็กอย่างรถจักรยานยนต์
เครื่องนี้ดับไปเลยนะฮะต้องลากจูงเข้าข้างทาง
คุณดูสิเมื่อกี้เห็นรถคันสีขาวไหมน้ำท่วมเท่าฝากระโปรงนะฮะ
ค่ะแต่จุดตรงนี้ชนบุรีนี่เราเห็นข่าวบ่อยเลยนะ
พอน้ำท่วมปั๊บมันคือเป็นน้ำรอการระบายใช่ไหม
นะฮะคือชนบุรีเหมือนเป็นแบบพอท่วมมาทีมันโยงใยเลยนะ

มันหมดเลยแล้วคันนี้โอ้โหกล้าลุยได้คุณ
เขาบอกถ้าไม่ลุยก็ไม่ไหวแล้ว
เพราะบางคนบอกว่าถ้าลุยน้ำท่วมนะห้ามดับเครื่องเด็ดขาด
ก็ต้องลุยกันไปจนกว่าเครื่องมันจะดับเอง

ครับ ไปดูทางภาคใต้กันบ้างนะครับ
ภาคใต้ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรง

ใช่คือปักทงแดงแบบนี้นี่คือเตือนไว้นะคะ
เพราะว่าคลื่นลมในทะเลมันสูงประมาณสองถึงสามเมตร

นี่ที่พังงาครับที่อำเภอตะกัวทุ่งนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่มาปักทงแดงกันไว้แล้ว
เป็นสัญลักษณ์ในการห้ามออกเรือในทะเล
เพราะว่าในทะเลฝนมันตกและมีคลื่นลมสูงนะฮะ
คลื่นลมในทะเลสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ขณะที่ทางผู้มนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงานะครับ
ก็คือพอกิติภูมิสมัยกลางเนี่ย
บอกว่าตอนนี้มีการออกประกาศเตือนให้ประชาชนระมัดระวังในการเดินเรือ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเลยนะคุณนะ
ตั้งแต่ช่วงวันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
ส่วนที่บริเวณคลองหล่อยูงตำบลหล่อยูงนะครับ
เริ่มมีน้ำจากภูเขาไหลลงสู่คลอง
ทำให้ระดับน้ำเอ่อล้นทะลักเข้าถนน
แล้วก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนบางส่วนแล้วนะฮะ
แต่ว่าถนนยังพอจะสามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ